แล้วลูกชายเนี่ยหัวใจหยุดเต้นไป ค่ะ
แล้ววันนั้นนะคุณผู้ชมคุณวรพร

รักษาจนปลอดภัยแล้วคุณแม่ตามหา

ระบุข้อความว่าเหตุเกิดเมื่อสิบห้ากุมภาพันธ์

ลูกชายขี่มอเตอร์ไซค์ไปชนท้ายรถพลิกอัพ

มีนักศึกษาชายคนหนึ่งมาช่วยปั๊มหัวใจ

จากนั้นรถพยาบาลก็มารับตัวไป

อยากบวชให้พี่นักศึกษาเขาด้วย

เป็นการขอบคุณที่พาลูกชายแม่

วันนี้ผู้สื่อข่าวไปลงพื้นที่

ต้องปรบมือให้เลยนะเนี่ยเก่งมากจริง
ที่นี่คือมูลนิธิกุศลศรัทธาท่าโรงช้าง

วันนั้นนะพี่ผมก็เลิกเรียนใช่ไหม
ขี่รถมาเจอคนเจ็บประสบอุบัติเหตุ
หมดสตินิ่งไปแล้วแล้วไม่หายใจ

โทรหารองหัวหน้ากู้ภัยขอคำแนะนำ

เฮือกกลับมาครับคุณผู้ชมฮะ

โอ้โหผมนี่ดีใจภูมิใจช่วยหนึ่งชีวิต

ผมทำไปโดยไม่หวังอะไรตอบแทนครับ

โรงพยาบาล แล้ว คนเจ็บไม่รู้สึก
ตัวแล้วปลุกก็ไม่ตื่นเรียกก็ไม่ตื่น พี่ที่ศูนย์บอกให้ ซี พี อาร์ ได้เลยผมว่า ซี พี อาร์ ได้เลยปกติ ซี พี

เจ็บรู้สึกตัวขึ้นมาครับแล้วรถโรงพยาบาลก็มาถึงพอดีน่าจะครอบครัวนะครับพี่ครอบครัวอยู่กู้ภัยนี้มาหลายคนเกือบทั้งครอบครัวแล้ว
มาอยู่นี่ได้ ถือว่าได้ช่วยเพื่อนหนึ่งคนในโลกนี้ที่มีชีวิตรอดต่อไป โอ้โหนี่ค่ะหนึ่งชีวิตมันสำคัญกับอีกหลายๆชีวิตมากเลยนะคะ
อ่านชื่ออีกทีนะน้องฟิล์มคณาศักดิ์นาคเตโอ้น้องนี่

ฮีโร่ตัวจริงเลยนะเดี๋ยวนี้เยาวชนหลายคน
นี่เป็นอาสากู้ภัยนะอย่างวันก่อนเราอ่านน้องผู้หญิงจับงู
ก็รู้วิธีที่จะจับงูด้วยนะคะเก่งมากจริงค่ะ